ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะค่ะ คุณผัดไทยสองชั้นเลยทุกคนสองชั้นหมดเลย
สองค่ะดับเบอร์แมสค่ะ น้องดีนี่
ดีนี่กำลังจะบอกว่าวันนี้มีแป้งค่ะ เออปกติเป็นที่แบบสบู่อาบน้ำ แป้งเด็ก
เพราะวันนี้ยอดคนค่อนข้างจะตกใจนะฮะแต่เดี๋ยวอย่างแรกวันนี้คนจุดโฟกัสจริงของคนเนี่ย
ไปอยู่ที่การประชุมสภา การประชุมสภาคือการประชุมสภาวันนี้คืออะไรก่อน
ที่เขาเมาส์กันตั้งแต่ต้นนั่นแหละว่าทำไมงบสาธารณสุขโดนตัดลดลง
งบเอ่อลดทุกทุกกระทรวงโดนตัดเอ่อลดหมดนะฮะ
ก็ไปดูกันว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยมีการตัดลดงดงบอะไรลงไปบ้าง
ใช่ไหมฮะก็ปรากฏว่าวันนี้ก็มีการพูดกันเลย
แม้กระทั่งภูมิใจไทยเนี่ย พูดลุกขึ้นมาเลยคืออะ
มีไหมฮะมีรูปไหมเดี๋ยวกำลังแป๊บหนึ่งถึงขนาดว่า
กลางสภาเลยซึ่งต้องยอมรับวันนี้ทางเพื่อไทยเนี่ยก็ซัดเลยว่า
วิกฤตโควิดเนี่ยควรจะเอาเงินไปต่อสู้ในการซื้อวัคซีน
ไปการแบบทำสาธารณสุขไม่ใช่ไปซื้ออาวุธ

คืองบกระลาโหมของงบงบทหารเนี่ย

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประชาชนกำลังจะดูกันมากมาย
ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยมาถึงแล้วหกล้านโดส
แสดงว่าเจ็ดมิถุนายนเนี่ย

หมายถึงว่าการปูพรมในการฉีดวัคซีนหรือเปล่า

ในการประชุมสภาครั้งนี้นะครับ
ซึ่งมันเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
วงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท

ก็เลยมีคนเนี่ยจับตามองเยอะพอสมควร
มีการใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก

ของประชาชนอันนี้ที่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
เขาบอกว่าการใช้งบประมาณในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีผลอะไรมากมาย
ซึ่งแน่นอนฝ่ายค้านเขาก็ต้องค้านในการใช้งบประมาณ
สิ่งที่นายกจะตอบอยากไปฟังสักนิดนึงไหมฮะ

สิ่งรัฐบาลของเขาเขามั่นใจว่า
รัฐบาลของเขาเนี่ยไม่มีการทุจริต
ไม่มีการทุจริตเลยนะครับ
แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่ทางสอสอฝ่ายค้านเขาบอกว่า
หลายอย่างตอนนี้บริษัทในประเทศไทยเนี่ย
กำลังเจอกับภาวะขาดทุน
ภาวะขาดทุน ครับ ระยะหนึ่งแล้วด้วย
เป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้อะไรอย่างนี้

ตอนนี้การประชุมรัฐสภาเนี่ย

ถึงขนาดที่เขาบอกว่าวันนี้ของภูมิใจไทยเอง

แต่ก็แน่นอนสิ่งที่คนจับตามองมากที่สุด

ไฮไลท์ของการประชุมสภาวันนี้

โอเคเราไปที่สบค.

ศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.
ก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่
โอ้โหอยู่ ห้าพัน กว่าเลยทีเดียว

รายและในเรือนจำค่ะ

เขาก็มีการประชุมเพื่อที่จะ
พิจารณาผ่อนปลนมาตรการต่าง

ส่วนใหญ่พบในชุมชน

ซึ่งก็อยู่ระหว่างการเข้าควบคุมโรค

ยังคงทรงตัวอยู่นะคะในคลัสเตอร์

ทั้งนี้ในส่วนของสถานประกอบการ
ประเภทก็ไม่พบคลัสเตอร์

ให้ผ่อนปลนเปิดสถานประกอบการค่ะ

แล้วก็ให้ประชาชนสามารถที่จะประกอบอาชีพได้

ที่กำหนดอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียว

หนึ่งในส่วนของพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑสถานพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น

ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้

ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม

เปิดได้ภายใต้มาตรการที่เข้มงวด

ห้ามเข้าเยี่ยมชมเป็นกลุ่มคณะ
ที่มีการรวมตัวกันจำนวนมากอันนี้ห้าม

ถานที่ศักดิ์หรือว่าที่เจาะผิว

อย่างเช่นหากพบการติดเชื้อ

นี่เขาจะลองเปิดก่อนนะคะพรุ่งนี้เริ่มเปิดดู
สาม สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนักอย่างพวกคลินิกเสริมความงาม
สถานเสริมความงามแล้วก็คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม

สถานประกอบการเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้างล่ะ
อย่างนี้พี่ไปไถหน้าเธอหมาดเธอเหมือนได้แล้วใช่ไหม

สถานความงามยังมีพวกร้านสปาค่ะร้านนวดเพื่อสุขภาพร้านนวดเพื่อเสริมความงาม
สถานประกอบการนวดแผนไทยแต่อันนี้เขามีการงดเว้น
การอบตัวเนี่ยไม่ได้จะไปอบสมุนไพรอบไอน้ำไม่ได้
แล้วก็การนวดบริเวณใบหน้าไม่ได้งดเว้นค่ะอันนี้
แล้วก็มีนวดฝ่าเท้านะคะ
ประเภทสวนสาธารณะค่ะสวนพฤกษศาสตร์สวนดอกไม้
ให้เปิดได้ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดอย่างเช่น
ห้ามไม่ให้มีการนั่งรวมกลุ่มกันจะไปรวมกลุ่มกันอยู่ในนั้นไม่ได้
แล้วก็ไม่ให้นำอาหารเข้ามารับประทานยกเว้นน้ำดื่ม
ไม่ใช่เอาอาหารเข้ามานั่งปิ๊กนิกกันอย่างนี้

ไม่ได้ จตุจักรเปิดได้ลุมพินีก็เปิดได้แล้วถูกต้องไหม
ก็ไปวิ่งกันในนั้นแต่ต้องรักษาระยะห่างถูกต้องไหมฮะ
ส่วนสำหรับสถานประกอบการอื่นก็ยังคงให้ปิดตามประกาศของสถานที่อยู่นะคะ
ดังนั้นเราก็เป็นการชั่วคราวไปก่อนจนถึงสิบสี่มิถุนายนนะคะ
แล้วก็มีในส่วนของสำหรับหลายคนอยากรู้เรื่องแบบ
เรามีการปิดกันมาเปิดเทอมเราก็ไม่ได้ไปมีการเลื่อนออกไป
แล้วค่าเทอมในส่วนของปีการศึกษาเนี่ย ปีการศึกษาที่หนึ่งเนี่ยนะคะ

จริงก็คือทางนางสาวตรีนุษย์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เขามีคำสั่งอย่างนี้ออกมาค่ะเรื่องของแนวทางการปฏิบัตินะคะ
เกี่ยวกับการเก็บเงินบำรุงการศึกษาแล้วก็พวกค่าธรรมเนียมอื่นอื่นเนี่ย
ว่าตามที่ผู้ปกครองเขามีการแบบร้องเรียนก็แจ้งให้เข้าไปอะนะคะว่าแบบ

ใช่เราไม่ได้ไปเรียนเลยเราจะยังไงกันดี
เรื่องของการแบบว่าเก็บเงินบำรุงการศึกษาในภาคเรียนที่๑ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
ของสถานศึกษาค่ะที่เข้ามาที่กระทรวงศึกษาธิการ
ก็มีคนร้องเรียนเข้าไปนะคะเป็นจำนวนมาก
ทีนี้เนี่ยเขาได้รับทราบปัญหาแล้วก็มีนโยบายออกมาว่าให้ต้นสังกัดของโรงเรียน
แล้วก็สถานศึกษาในสังกัดแล้วก็ในกำกับของทางกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยนะคะ
มีการไปดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยสาระสำคัญในประกาศเนี่ยเขาระบุออกมาเลยบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ได้กำหนดให้มีการเลื่อน เลื่อนการเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
แล้วก็ให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัดแล้วก็ในในกำกับของทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจัดการเรียนการสอนเฉพาะในรูปแบบของทางไกลก็คือทางออนไลน์อย่าง เดียวที่ ผ่านมา อืม อืม
โดยบางโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาที่มีความพร้อม แล้วก็ประสงค์จะจัดการศึกษาในรูปแบบออนไซต์ก็คือแบบไปเรียนที่โรงเรียนได้เนี่ย
แล้วก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก่อน
ด้วยรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างนะคะ
ประกอบกับที่โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาบางแห่งเนี่ยมีการเรียกเก็บค่าบำรุงการศึกษา
ค่าธรรมเนียมการศึกษาต่างนะคะ
ค่าธรรมเนียมจากผู้ปกครองเนี่ยที่จ่ายออกไปแล้วจะยังไงกันดี
ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็บรรเทาเรื่องนี้นะคะ
ความเดือดร้อนของผู้ปกครองทางกระทรวงศึกษาธิการเองเขาก็เลยมีการกำหนดแนวปฏิบัติ ให้นะคะ
ในเรื่องของการเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมการเรียนค่าธรรมเนียมอื่นด้วย
ให้ทางโรงเรียนหรือสถานศึกษาในสังกัดถือปฏิบัติมีอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ข้อที่หนึ่งในกรณีที่มีการเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยนะคะ
ในส่วนที่ไม่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นในระหว่างที่เกิดสถานการณ์โควิดการแพร่ระบาดนี้ค่ะ
สองคือในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษา
ยังไงกันดี ก็คือเพื่อให้ใช้จ่ายเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาการผ่อนผันหรือขยายระยะเวลาการเรียน
การเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษานี่ออกไปก่อน จากปกติเนี่ยอาจจะต้องจ่ายแล้วแต่อาจจะต้องมีการผ่อนผันก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละกรณีเป็นยังไงแล้วแต่ความเหมาะสมเป็นกรณีไปนะคะ อืม
พิจารณาให้ความช่วยเหลือในกรณีที่ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละตามความเหมาะสมอันนี้ก็ต้องเป็นการไปคุยกันอีกนะคะ
ให้หน่วยงานต้นสังกัดหรือที่กำกับโรงเรียนหรือสถานการศึกษาเนี่ยแจ้งเวียนไปยังสถานศึกษาในสังกัดหรือในกำกับให้ปฏิบัติตามประกาศนี้ ทั้งนี้ก็ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นค่ะ อืม

ทนะว่าแล้วช่วยกันแชร์ไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ขนส่งหน่อยจะเอาเปรียบกันเกินไปไหมนางกล่าวนะคะทำให้คนที่เขาเอ่ออยากจะทำมาหากินคนอื่นที่สุจริตเนี่ย
เขาก็พลอยลำบากไปด้วยใช่ไหมคะเหมารวมเนาะเดี๋ยวจะนึกว่าแท็กซี่แบบเป็นแบบนี้หมดเนาะ
แล้วก็เขาบอกพอขึ้นมาเนี่ยตอนขึ้นมาเนี่ยนะคะมิเตอร์ก็ไม่กดนะ
แล้วก็มีมีเมียเนี่ยนั่งมาข้างหน้ารถด้วยนะคะตอนแรกบอกว่าจะไปลงตรงทางออก
พอออกมาจากที่สนามบินแล้วเนี่ยนะคะคนขับถามก่อนเลยนะถามว่ามีเงินเท่าไหร่
แล้วก็ทำงานอะไรได้เงินเดือนเท่าไหร่ถามเรื่องเงินเลยนะเขาก็งงงนะคะ
ทำไมถึงถามเนี่ยพยายามคือชวนคุยนะทำให้เราเนี่ยไม่สังเกตหรือไม่ดูมิเตอร์นะ
ตัวเองจะได้ไม่ต้องแบบถูกถามไงว่าเอ๊ะทำไมไม่กดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแฟนของน้องที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยนะเขาเห็นเขาก็บอกว่าเอ๊ะ
ทำไมไม่กดมิเตอร์นะ แท็กซี่คนนี้เขาบอกว่า อะเดี๋ยวนี้เขาก็วิ่งกันแบบนี้ทั้งหมดแหละ
นะเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยผู้โดยสารท่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอลงนะ
อืมเขาก็ไม่ให้ลงแท็กซี่ไม่ให้ลงนะคะก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์เนอะ
ทำเป็นว่าฟอร์มเนาะจะโทรหาตำรวจอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมียเมียเขาเนี่ยก็พูดแบบไม่พอใจนะ
ว่าผมกับแฟนเมียหมายถึงเมียแท็กซี่นะคะแล้วก็เรียกเก็บเงินตามคลิปเลย
จ่ายมาเนี่ยทั้งหมดแปดร้อยบาทเขาบอกทำกันแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ว่าอย่างนี้เอาเรื่องอะไรได้บ้างอะก็ต้อง

แล้วมันก็คงไม่ได้มีคนเตรียมตัวไว้อะใช่ไหมล่ะ

อีกหนึ่งเรื่องที่คนถามกันเยอะเหลือเกิน
ว่าตอนนี้ที่เรารู้กันว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราจะที่เราจะฉีดฟรีเนี่ย
เอาขอเรื่องวัคซีนสักนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ไปเรื่องแท็กซี่ก่อน
ซึ่งเขาบอกว่าหลังวันที่เจ็ดเนี่ยเราลองดูซิว่า
รถเมย์เกิดมีบริษัทขายกระดาษเปียก
ชื่ออะไรนะฮูก้าฮูก้าพนักงานของรถเมย์มีอยู่สองพันคน

ไปซื้อไม่เกินเข็มละหนึ่งพันบาทถูกต้องไหมฮะ
เข็มก็คือสองพันค่ะซื้อปุ๊บรถเมย์ไม่มีสิทธิ์เอาไปขายต่อ
จะต้องไปฉีดให้เขาฟรีหมายถึงว่าคุณก็ไปฉีดให้คนในองค์กรของคุณฟรี
ที่เขาบอกว่าล็อตแรกเนี่ยเท่าที่มดดำได้ยินมาเมื่อวานนี้คือ
วันที่ยี่สิบมิถุนายนค่ะยี่สิบมิถุนายนเนี่ย
วันนี้เราก็จะเห็นว่าแต่ละจังหวัดรู้สึกจะมีปฐุมธานี
เขาขอจองละห้าแสนโดสเขาก็มีหลายหลายจังหวัดเนี่ยขอจอง
เพราะว่าวัคซีนยังไม่ถึงจังหวัดเขานะครับซึ่งวันนี้คำถามคือ
ไม่ได้ ไม่ได้ เขาจะขายกับองค์กรเป็นกับองค์กรเช่น อะสมมุติไทยรัฐทีวีอย่างเงี้ย
อยากจะซื้อฉีดให้หมดทั้งตึกไทยรัฐทีวีก็ต้องมาเอาที่ไทยรัฐทีวี
เขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาขายยากเดียวแต่ประชาชนทั่วไปที่จะฉีดวัคซีนทำไง
วันนี้คำถามนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่าอ้าว ปฐุมธานีเองนะครับ
เขาบอกว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยวันนี้พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมพวกพวกรองนะครับเลขาธิการ
ราชวิทยาลัยจุฬาพรเขาบอกว่าราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ยเลือกปฐุมธานีครับ
ก็สามารถนำเข้าราชอาณาจักรไทยได้แล้วเพื่อจัดสรรวัคซีน
ใช้คำว่าวัคซีนทางเลือกให้กับประเทศนะครับ

ซึ่งณวันนี้มันไม่เพียงพอหรอก มันไม่เพียงพอหรอกนะครับ
คือความต้องการตอนนี้ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศแรก

ตอนนี้เขาบอกในกรุงเทพเชื่อไหมว่าคนต้องการวัคซีนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ประเทศไทยตอนนี้คนอยากฉีดวัคซีน
แต่ญี่ปุ่นก็จัดการช้าเหมือนกันเนอะ

ไม่รู้อะเขาไม่ได้ออกมาแต่ประเทศไทยตอนนี้ของประเทศเราเนี่ย
ตื่นตัวเพราะว่าวัคซีนหายากถูกต้องไหมครับเขาก็เลยบอก
วัคซีนเนี่ยทำยังไงก็ได้ไอชิโนฟาร์มเนี่ยมันจะปิดช่องว่างที่มีอยู่
ทำให้วัคซีนที่ได้รับมาเนี่ยจะครอบคลุมคนทั้งประเทศ
เป็นการฉีดวัคซีนแบบปูพรมได้เร็วที่สุดนะครับสำหรับชิโนฟาร์มอย่างที่บอกว่า
พรุ่งนี้หนึ่งมิถุนาใช่ไหมครับที่คนเขาบอกจะเข้ามารู้สึกอันนี้คือไม่รู้
เดี๋ยวรอให้พี่คุณอุ๋ยภาคภูมิบอกเนี่ยน่าจะยี่สิบเท่าที่มันได้ยินมาเนี่ย
น่าจะยี่สิบมิถุนากว่าวัคซีนจะเข้ามาเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่า
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นวัคซีนที่ทางเลือก ที่คุณจะต้องทางเลือกแล้วก็จะ ค่ะ
เป็นวัคซีนที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรได้มาเนี่ยจะแบ่งตามลำดับความสำคัญ
คิดว่าทุกคนจะต้องได้หมดเพียงแต่ว่าด้านเอกสารความมั่นคงเนี่ย
ต้องมาคุยกันก่อนว่าไอ้วัคซีนในเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ทางด้านรองนายกอบจปฐุมธานีเขาบอกว่าตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยซึ่งขนาดเนี้ยกลุ่มคนรักปฐุมเนี่ย
ก็ได้ติดต่อหาน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด
พร้อมกับรถแคปซูลฉีดพ่นให้ประชาชน

เขาก็อยากจะได้วัคซีนเนี่ยเพื่อมาฉีดให้คน
ปทุม แสดงว่าคนปทุมก็ได้ฉีดชิโนฟาร์ม นะครับเพื่อให้อะไรฮะอยากจะมีบางปทุมธานีก็บอกเขาอยากเป็นจุดแรกที่จะเปิดหน้ากากอืม ค่ะ อืมื เขาอยากลดสีด้วยนะเขาเป็นสีแดงอยู่พื้นที่สีแดง อม ถูก ปรากฏ ว่าวันนี้ เขาบอกอ้าวตอนแรกก็ต้องบอกรอฟังทางมหาดไทย มหาดไทยบอกเฮ้ยรอก่อนนะ อย่าพึ่งนะเอางบเอาเอาเอางบองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไปซื้อเนี่ย
อาจจะผิดได้นะวันนี้รองวิศนุก็ออกมาพูดว่าผิดนะ อาจจะโดนสอบสวนได้นะ
ก็เลยเกิดความสับสนกันเพราะวันนี้รองรองวิศนุซึ่งดูดูแลด้านกฎหมายก็บอกผิดนะ ผิดนะ
การเอาเงินของแบบว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปซื้อเนี่ยอาจจะผิดได้นะ
นายกรัฐมนตรีก็เลยไปเปิดเผยว่าที่องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย
แสดงความจำนงที่จะซื้อวัคซีนโควิดสิบเก้าให้กับประชาชนน่ะต้องดูว่าท้องถิ่นเนี่ย
จะสามารถซื้อวัคซีนได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าแล้วก็วัคซีนเนี่ยเอามาจากที่ไหน
ซื้อจากใครโดยยอดวัคซีนของบริษัทที่เจรจามาขอจดทะเบียนเนี่ย
เขาขายกับรัฐบาลสมมุติว่าถ้ามีใครจะซื้อก็สามารถตัดยอดของรัฐบาล
ซึ่งก็ต้องแล้วแต่บริษัทเขาด้วยต่อมาพลเอกประยุทธ์เขาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
ในการจัดหาวัคซีนสิบเก้าไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อแต่ปัญหาอยู่ว่าที่เขาจะขายวัคซีนให้เท่าไหร่
ให้มากก็ซื้อมากขึ้นอยู่กับบริษัทใหญ่ยืนยันว่าเดือนมิถุนายนนี้
แต่วันนี้คุณวิศนุบอกระวังนะพวกที่มาประกาศซื้อ
เพราะเขาจริงเขาก็ดูแลคนในท้องที่ซึ่งตอนนี้จริงหลายอย่างก็
ก็เป็นเรื่องของแต่ละภาคส่วนแต่ละจังหวัด
ที่เขาบอกว่ามีผู้นำในการที่จะดูแลคนในจังหวัด

ซึ่งคุณวิศนุเครืองามรองรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
เขามีชี้แจงรายละเอียดของราชกิจจานุเบกษา
ก็มีการเผยแพร่ประกาศของไปนะคะ
จากราชวิทยาลัยจุฬาพร
ว่าด้วยการให้บริการทางการแพทย์แล้วก็การสาธารณสุข
ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่สามารถนำเข้าวัคซีนพวกยาเวชพันธุ์ต่างทางการแพทย์
ว่าราชวิทยาลัยจุฬาพรมีการออกข้อกำหนด
หรือเรียกสั้นว่าคำสั่งลูกอะค่ะ

หนึ่งราชวิทยาลัยจุฬาพรมีอำนาจทางกฎหมาย
ที่จะออกประกาศเพื่อที่จะนำเข้าวัคซีนยาเวชพันธ์

ถ้าไม่ออกประกาศมาจะไม่สามารถนำเข้าได้
การออกประกาศดังกล่าวเพื่อที่จะมีอำนาจนำเข้า
แต่ไม่ใช่ว่าสามารถนำเข้ามาโดยอิสระ
ยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่มีอยู่ทุกประการ
อย่างเช่นขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ก็คือออยนะคะกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ถ้าไม่ออกประกาศมา

นั่นแหละแต่ในขณะเดียวกันวันนี้เขาพูดว่ายังไงนะครับว่า
สำหรับแต่ละจังหวัดที่จะซื้อวัคซีนเขาว่ายังไงบ้างน้อง
ก็จะมีปัญหาเรื่องของการล้วงเอาเงินออกมาใช้
โดยเฉพาะกรณีของที่เราทราบกันนะคะ
ว่าจะมีการซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาพร
มันจะมีระเบียบของกระทรวงมหาดไทยอยู่
จึงต้องปลดล็อกส่วนนี้ก่อนซื้อ
และที่ผ่านมามหาดไทยไม่ได้ปลดล็อกตรงนี้
เพราะไม่คิดว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ซื้อวัคซีน
ฉะนั้นทางต้องคิดต่อก่อนนะคะ
ติดตามกับทางกระทรวงมหาดไทยก่อน
เช่นนั้นก็จะมีปัญหาที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
แล้วก็ตรวจสอบการใช้เงินผิดประเภท
ดังนั้นเนี่ยนะคะทางอปทต้องทำให้เป็นเงินที่ถูกประเภทเสียก่อน
คือการให้มหาดไทยอนุญาตการใช้เงินเพื่อซื้อวัคซีน

ก็ว่างั้น แต่ในอีกมุมนึงเขามีการสรุปว่าวัคซีนโควิด
โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเจรจานำเข้าได้หมด
อันนี้ก็ในส่วนนั้นที่ คุณวิศนุ ก็ต้องดู แต่ก็คือว่า
ก็ต้องดูกันว่าต่อไปนี้จะปลดล็อกยังไงว่าแต่ละพื้นที่อะ
สมมุติใครเป็นนายกอบจจะเอาเงินงบจากอบจมาซื้อวัคซีน

ผิดหรือเปล่าก็ต้องดูกันอีก

คือจริงช่วงนี้อะไรที่มันเป็นแบบ
เขาเรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินนะเนอะ
มันก็ต้องดูไปตามความเหมาะสมและความจำเป็นอยู่แล้ว
ว่ามันควรจะต้องไปทางไหนมากกว่าที่จะ
รอกันไปรอกันมาแล้วมันก็ยังไม่ถึงเวลา

แต่เขาไม่ได้ขายทีละสิบยี่สิบโดส
คือคุณจะต้องซื้อเป็นล็อตล็อตปุ๊บ

ไปขายต่อพนัก เข้าคุกเลย คือคุณซื้อไปปุ๊บคุณต้องไปฉีดฟรี ไม่ได้ เข้าคุกเลย
ทั้งประเทศจะต้องฉีดวัคซีนฟรีก็
ต้องดูกันต่อไปแต่ซิโนฟาร์มเนี่ย

เอ้าวันนี้ก่อนเข้ารายการเมื่อกี้ติดตามมาตลอด
รู้สึกลุงพลป้าแตนเก็บของออกจาก

ไม่เพราะว่า อย่างที่เราเคยมีโอกาสได้คุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อน กอกแล้ว
ว่าจริงเขารวบรวมพยานหลักฐานต่าง

ปรากฏว่ามันใกล้ถึงจุดจบแล้วนะฮะ

ใกล้อวสารแล้ว นะเราย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งคุณยังจำกันได้ใช่ไหมเด็กคนนี้สามขวบ
ไปถูกพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร
เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาเปิดเผยมีหลักฐานสำคัญเช่นกางเกงเส้นขนจำนวนสามเส้น
พยานหลักฐานอย่างเส้นผมที่น้องชมพู่ถูกหั่น
อันนี้แหละที่บอกว่ามันมีความครบรถมีทั้งเรื่องมูเตลู
มีทั้งเรื่องแบบว่าความน่าสงสารมีทั้งเรื่องแฟมิลี่มีการสืบสวนสอบสวน
เส้นผมไปหั่นเป็นสามสิบเส้นหั่นหั่นเป็นสามสิบเส้น
ก็มีการพยานเข้าเครื่องจับเท็จกันเป็นว่าเล่นเลย
ตอนนั้นลุงพลป้าแตนกลายเป็นคนที่คนทั้งประเทศติดตามอะ

ลุงพลป้าแตนมีถ่ายโฆษณา ลุงพลป้าแตนไปร้องเพลงเต่างอยหน้าเต่างอยอย่างเงี้ย

ใช่ มันกลับพลิกกลับได้ยังไงนะ
สร้างแบบว่าซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทย
ตอนนี้เดี๋ยวทางไทยรัฐนิวโชว์ของเราคงจะไล่เรียงให้ฟังนะฮะ
ก็คือเขาบอกลุงพลป้าแตนแก้วแล้ว

เขาบอกว่าไปบ้านบ้านลุงพล

กลับบ้านที่ของลุงพล
คือบรรยากาศของบ้านลุงพลถูกต้องไหมนี่เงียบเงียบกริบ

กำลังจะเข้าถึงมิถุนาเพราะพบตรเนี่ยเขาบอกว่าเอาละเดือน
มิถุนาเรารู้แล้วล่ะว่าใครฆ่าชมพู่ นี่คือบรรยากาศฮะ บรรยากาศ
ของบ้านกอกซึ่งทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยไปติดติด
ตาม อยู่ปรากฏเงียบกริบไม่เห็นลุงพลป้าแตนเลยนะครับล่า
สุดเนี่ยพยานที่เห็นลุงพลอยู่ในสวนยางข้างบ้านเนี่ย
เปิดเผยว่าถือเป็นข่าวดีอย่างมากหลังจากที่ผบตรหรือ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาออกมาเปิดเผยว่ามีความคืบ
หน้าด้านคดีของน้องชมพู่แล้วล่ะนะครับซึ่งตนหวังว่า
คนร้ายจะถูกจับเสียทีเพราะคดียืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งปี
แล้ว หลายอย่างที่บ้านกรอกเปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะวิถีการดำเนินชีวิต
เมื่อก่อนชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างสงบเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่
สงบแล้วอะ ตอนเนี้ยมันวุ่นวายกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ทางด้าน อืม
แม่ของน้องชมพู่นางสาวนางสาวิตรีวงศรีชานะครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีที่ทราบข่าวว่าตำรวจเตรียมจะ
สรุปสำนวนคดีเนื่องจากเป็นสิ่งที่ครอบครัวเฝ้ารอมาตลอด
คดีให้ได้เร็วที่สุดส่วนหลักฐานที่เป็นเส้นขน
จำนวนสามเส้นนั้นตนคาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่จะไปจับ
ตัวคนร้ายได้ขณะที่วันนี้ลุงพล
ปิดบ้านเงียบเพราะเจ้าของบ้านยังไม่กลับจากบ้านพ่อ
ที่จังหวัดสกลนครลุงพลเนี่ยเป็นคนสกลนครจนถึงตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย
เพราะอยู่ยาวแล้วก็ทำคอนเทนต์ทุกวัน
ถ้าสมมุติไม่ติดถ้าไม่ติดโควิดนะถ้าอุ้มไว้เลยก็แล้วกันครับ

ก็คือถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยน่ารักไหมล่ะเขาอุ้มไว้อย่างนี้มันลงอีก
พอนีดี้ขนับเห็นไหมเราต้องไปดูแป้งอะอย่างที่เราบอกอะ นะฮะ
ปรากฏว่าถ้าไม่ติดโควิดบ้านกกอกนี่มีทัวร์ลงนะฮะ ค่ะ มากมายเลย
เอาอย่างนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของแม่แล้วก็หมอปลาไปฟังกัน

อันดับแรกลูกตายตายโดยโดยผิดธรรมชาติแบบนั้นแล้วคือไม่นาน
สังคมก็มากระหน่ำที่แม่ทั้งทั้งที่ความโศกเสียใจยังไม่ได้หายไปเลย
แล้วสิ่งที่ไม่เคยหายไปคือการที่เราก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน

เกิดไม่ใช่คนที่เราคิดไว้ แม่จะรับตรงนั้นได้ไหม
รับได้ค่ะขอให้มีสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขาบริสุทธิ์
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรต่าง
อยากจะโล่งเหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
คืออยากให้การรอคอยมันสิ้นสุด
อยากจะบอกน้องว่าคงไม่นานหรอกความยุติธรรมกำลังจะเกิดแล้วลูกนะ
คือคดีของน้องไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครสนใจเลย
มีคนสนใจมากมายแล้วก็มีตำรวจที่เก่งมาจับคนร้ายให้น้องนะไม่ต้องห่วง
ผมก็ภาวนาสาธุ ขอให้เป็นอย่างที่ท่านผบตร ได้พูดไว้ก็แล้วกัน
ก็กลัวเหมือนกันว่า จะเป็นแบบเหมือนโดนแกล้งแบบครั้งที่แล้ว
ที่จะมาพูดถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่
แต่ผลสุดท้ายที่เราเห็นก็ไม่ได้อะไร
และหวังว่าครั้งนี้ที่ท่านพบตรออกมาพูดเนี่ย
คงจะไม่ใช่แค่น้ำลายนะ คงจะมีเศษเนื้อ
หรือกระดูกทั้งตัวมาก็ได้นะก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นกระดูกออกมาเลย
อย่าเอาแค่น้ำลายนะเพราะว่าคดีนี้สังคมก็อยากรู้ว่า
ใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
หมอปลากลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเห็นไปอยู่กับใครก็ไม่รู้
ผมอยากจะบอกว่า ผมถุยทิ้งไปนานแล้ว
ตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว ตอนที่ผมออกมาเนี่ยนะ
กระแสของบุคคลคนนั้นเขายัง fever อยู่นะ
แต่เราเลือกที่จะถุยทิ้งไป ถามว่าเพราะอะไรก็มีเรื่องหลายอย่าง
ถ้ามันมีหมายจับกับบุคคลคนนั้นจริงอะ
ผมจะต้องไปช่วยไหมผมก็บอกไว้วันนั้นแล้วว่า
เราไม่ขอยุ่งไม่ขอข้องเกี่ยว
เอาโฉนดไปค้ำประกงไปค้ำประกันสักพัก เปลี่ยนป้าบอกอ๋อมันจบกันตั้งแต่ธันวาคมแล้ว ธันวา
คมเนี่ยมันจบแล้ว อืมเขาก็มาให้สัมภาษณ์ใน
ข่าวใส่ไข่ช่วง แบบว่าวันหยุดของเรายาวๆตอนนั้นที่หมอปลาเขาพูดว่า ใช่

ดังนั้นเรารอความชัดเจนในเดือนมิถุนายนนี้
ว่าสรุปแล้วใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่จะได้รู้กันแล้ว
เบรกโฆษณาเนอะถ้างั้นฉันจะต้องอุ้มตุ๊กตาอีกนานฮะ

อืมจ้ะเดี๋ยวมาค่ะ
เมื่อใกล้สิ้นเดือนวันเศรษฐกิจแห่งชาติ

ใช่ไหม เราเข้าสู่เดือนใหม่ อืม ค่ะ

ครึ่งแล้วนะครึ่งปีแล้วอะอืมครึ่งปีแล้วคุณทำอะไรกัน

ช่างมันเถอะเราซื้อหวยกันดีกว่าพรุ่งนี้นะ

วันนี้ต้องแบบว่าเจอแผงลอตเตอรี่ต้องพุ่งเข้าไปหาก่อน

เรารู้สึกว่าครึ่งปีเร็วมากนะปีนี้

เอ้าเราไปกันที่เชียงคานจังหวัดเลยฮะ

ถึงจุดที่ฉันต้องมานั่งอ่านจิ้งจกสองหาง
ปกติข่าวแปลกทั่วไทยประมาณเบรกสอง

แต่เขาบอกจิ้งจกสองหางนี้เอาไว้เป็นเมตตามหานิยมดี

ครั้งที่แล้วตุ๊กแก่สองหางเลขมันไปหรือยังนะคะ

ใครเป็นดาราแกเอาจิ้งจกสองหางมาพก
มีแต่คนรักคนหลงจริงนะแต่ฉันก็หาไม่เจอว่าจิ้งจกสองหาง เขาก็เหน็บหู

ใช่ค่ะเหน็บแล้วมันนิ่งเลยนะแปลกมากเลย

บางคนเขาเลี้ยงไว้เลยนะจิ้งจกสองหางตายเขายังเก็บซากเลย

จิ้งจกสองหางมาพลอดรักกันแม่
ชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยแห่มาดูกัน

จะปิดร้านก็ยังเห็นจิ้งจกสองหางเนี่ยเกาะอยู่ที่เดิม
จึงรีบหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวคนจะไม่เชื่อนะครับก็พยายามเรียกจิ้งจกสองหางว่ามาโชว์ตัวหน่อย
โชว์ตัวหน่อยจะเลี้ยงข้าวลงมาแล้วจะเลี้ยงข้าวสวยจนจิ้งจกเนี่ยวิ่งหนีหายไปส่วนตัวรู้สึกแปลกใจมาก
เชื่อว่าจิ้งจกเนี่ยมาให้โชคให้ราบนะฮะนางสาวคงขวัญเขาได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในกลุ่มไลน์เพื่อนและเมื่อวานช่วงบ่าย
กำลังจะออกไปนอกบ้านเห็นจิ้งจกสองหางกำลังวิ่งไล่กันอยู่อยู่ฝาผนังปูนหน้าประตูหน้าบ้าน
เมื่อสังเกตดีพบว่าจิ้งจกตัวผู้กำลังพอดรักกับจิ้งจกตัวเมียสองหางนานกว่าสิบนาที
เจ้าของบอกเอาละใกล้รางวัลจะออกแล้ว บ้านเล็กที่นะฮะสองแปดสองแม่สองด้วยพอดรักด้วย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
ทุกงวดค่ะก็จะต้องมีคนแบบว่าเอาของไปให้กินเอานู่นเอานี่แล้วก็ไม่พลาดที่จะหยิบแบบว่าตัวเลขนะคะพันเอาไว้แล้วก็ไปดูซะหน่อยเสี่ยงทายซะหน่อย
ว่าแต่ละรอบเนี่ยเจ้าโอเลี้ยงจะหยิบจิกกระดาษอะไรขึ้นมานะคะรอบนี้เนี่ยเสี่ยงทายเป็นจำนวนมากคนก็ไปกันอะที่อ่างทองอะนะคะ
โดยงวดนี้จิกได้เลขสามเก้า แฟนคลับไปกันทุกงวดละค่ะตอนนี้ มีแบบเยอะอู้เขาให้โชคบ่อยไงคนส่วนใหญ่ก็คือจะไปได้จากน้องโอเลี้ยงใบ้เลขกันมาก็มากันจากทั่วสารทิศอะค่ะ อุ้ย ไปทุก งวดเลย
จิกเบอร์มาได้เป็นสามเก้า สั้นๆเลยเนี่ยสามเก้า ของคุณพี่เป็นเอ่อเป็นตัวอะไรดีคะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรดีคะ จดก่อนจดก่อน เออเรียบร้อยโอเลี้ยง
ของพี่ผัดเป็นผลไม้ดีกว่า อันนี้เลขสามโผล่แล้วเนี่ยของของพี่ผัดไทยเป็นผลไม้นะคะเขาบอกว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยไปซื้อทุเรียนเนาะพอ ผลไม้ก็ให้โชคเหมือนกัน
ผ่าออกมามีทุเรียนลูกเล็กๆอยู่ข้างในอีกลูกหนึ่ง เออนะคะก็กลายเป็นแบบภาพที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยนะ โอ้
หลังจากที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ ลงภาพแบบเป็นกลุ่มนะเขาเรียกว่าของกินอุตรดิตถ์เป็นภาพทุเรียนค่ะแปลกมาก
พอผ่าแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเจอลูกเล็กข้างในอีกลูกนึงเนี่ยเนี่ย ก็เลยมาตีหวย
ก็ตีสิคะเอาไว้ทำไมล่ะคะนะคะก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนอะเขาบอกว่าพันธุ์นี้นะคะอาจจะชื่อว่าพันเกษร
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะหากินได้ยากแล้วนะคะ ลักษณะก็อย่างที่เห็นนะคะ คือข้างในจะมีลูกเล็กๆอีกลูกหนึ่ง
เขาบอกว่ารสชาติอร่อยนะอ่านะคะแต่ก็อาจจะแตกต่างกันนะคะเพราะกรณีนี้เนี่ยนะคะผ่ามาเจอด้านในแล้วเนี่ยไม่มีเนื้อ
เหมือนมันเป็นเปลือกอีกชั้นหนึ่งอยู่ เออเขาบอกมันเป็นแกนนะคะเออแล้วก็คอมเมนต์หลายคนก็มาบอกว่า
แต่คนที่เป็นเจ้าของสวนที่เขาปลูกมานานๆเนี่ยเขาบอกว่าแบบเนี้ยที่สวนเขามีบ่อยมีมีคือมันเป็นเรื่องสำหรับชาวสวนเนี่ยเห็นบ่อยไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
แต่ว่าผู้ที่มาโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าทุเรียนเนี่ยนะคะมองว่าเป็นเคสที่หายากคืออย่างอย่างเราเราเนี่ยไม่เคยเห็นใช่ไหม
เราก็จะต้องตื่นเต้นว่าเออมันเป็นเรื่องหายากเนาะนะคะแล้วก็ไม่ไม่พลาดอย่างที่รถเมย์บอกเนาะ
หลายคนก็ต้องเอามาตีเลขกัน โอ้โหหนามเต็มเลยไปนับหนามได้ไหม อืม
นับหนามปัญญาอ่อนไปแล้วล่ะ โอ้โห แล้วเธอจะตียังไงอะ แต่อันนี้ก็เด็ดอันนี้ที่สุรินทร์
สุรินเนี่ยเขาก็จะมีต้นอินทภารามอยู่หน้าบ้านเขาปลูกต้นอินทภารามเพราะหลังนี่คนชอบปลูกอินทภารามกันเยอะ
เขาบอกว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบว่าสามารถทำเงินได้เขาก็เริ่มปลูกกันเยอะ
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย เขาบอกว่าต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้เนี่ยออกใบคล้ายเศียรพญานาค ไหนไหน
ปรากฏสร้างความฮือฮากับชาวบ้านชาวสุรินทร์ตำบลท่าสว่างมากเลยนะฮะ คือคุณปนัดดาเขาเปิดเผยอย่างนี้ที่ที่เคยปลูกต้นอินทผลัมเนี่ย เคยเป็นกระท่อมมาก่อน แต่ก็ได้รื้อออกไปเพราะว่าชอบมีงูเห่าเนี่ยมาอาศัยอยู่ตรงนั้น ต่อมาเนี่ยได้ฝันว่า ตรงไหนสักที่หนึ่งมาแล้วเจอ อืม
งูตัวใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรก่อนจะสะดุ้งตื่นหลังจากนั้นมาตัดย่าบริเวณหลังบ้านครับ
พร้อมกับเดินมาที่ต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้พบว่าใบของต้นอินทผลัมเป็นหยักๆเหมือนพญานาคอีกนู่น
ไหนนะ นั่นเรายังมองไม่เห็นลักษณะเนี่ยตัวคล้ายพญานาคสีเขียวมรกต
ซึ่งอินทพรรมปลูกได้มาสองปีกว่าแล้วเชื่อว่าเป็นพ่อปู่ศรีสุโธมาให้โชคให้ลาบ
ช่วงเนี้ยก็เลยนำแป้งมาถูต้นอินทรัพยารามนี่เห็นเข้าเป็นอย่างนี้นี่อย่างนี้
ปรากฏเห็นเป็นเลขสี่ห้า ทูบที่จุดไว้เนี่ยเป็นเลขเจ็ดเจ็ดเหมือนจิ้งจกว่ะ ไหนอะ
กล่าวเนี่ยแตกแยกออกมาเป็นสองฝั่งเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งกับสี่
ลุ้นได้ตลอดนะเดือนละสองครั้งนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มาที่เรื่องนี้กันอีกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมนูลูกชิ้นเนี่ยคลาสสิกมากกินมาตั้งแต่เด็กเนาะ

สงสารนะ เธอ คือ เราเห็นว่าแจ็คเนี่ยออกมาไลฟ์ขายชุด
แล้วเขาก็เหมือนเป็นการหยอกล้อกันไปก่อนหน้านี้
ค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมดดำก็
เคที่ดอร์ Vitamin C Day Cream and Vitamin C Spot Serum
เรียกว่าพ่อหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ
น้องแจ็คของเรานั้นโดนทัวร์ลงเลยทีเดียว

หลังจากที่เขาออกมาไลฟ์นะคะ
แล้วบอกว่าแอบเอาเสื้อของคุณมดดำคชาพาเนี่ย

ดดำเขาให้มานะแต่อย่าไปบอกเขานะ
ถ้าจะเอาเนี่ยลองดูสักนิดนึง
แต่อย่าไปบอกเขานะครับ
อย่าไปบอกเขาถ้าจะเอาก็ทักมา
ห้ามบอกเขา ขอบคุณมดดำครับ

ตัวที่เป็นข้างหลังมันอะ

นี่นี่นี่นี่ไอ้ตัวที่เป็นรอยลายดาวเห็น
นั่นของพี่พี่ยังไม่เคยใส่เลย

มันจะเป็นพวก oversize มันจะเอาไปยีบไปก่อน อยู่ได้ห้าวันครับ หมาหมาเด็กเยอะโตแล้ว

ไปลงว่าแบบเอ้ยทำไมแบบเอาไปทำอย่างนี้

มีการโพสต์อินสตาแกรมของคุณบี้นะคะเขาอธิบายปกติเนี่ยจะเฉยอย่างที่เขาบอก
แล้วก็รอพูดในรายการเห็นแจ๊คโดนด่าก็อยากจะบอกว่าอย่าด่าเลย
คือวันนั้นพี่หนุ่มไปเยี่ยมพี่ที่แกมมี่ไปหาที่แกมมี่นั่นแหละ
ปรากฏฉันก็เลยฟ้องพี่หนุ่มพี่หนุ่มดูความชั่วของอีแจ๊คมันสิ
มันเอาเสื้อหนูไปขายคือเสื้อตัวเนี้ยร้อยวันพันปีนั้น
ปรากฏว่าเสื้อตัวกระดูกเนี่ยพี่หนุ่มไม่เคยขอบอกมดตัวนี้สวย

มันก็หาเสื้อใส่ยากที่ใส่เป็นแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏตัวเนี้ย พี่หนุ่มก็ไปซื้อได้ที่ญี่ปุ่นมั้งหรืออะไรสักอย่างเนี้ยนึกออกป่ะ

พี่หนุ่มเสื้อตัวที่พี่หนุ่มใส่อยู่ก็สวยขอยืมหน่อยสิ
ใครก็จะไปให้พี่หนุ่มบอกใครไปให้มึงถึงมึงเอากูไปไว้ที่ลาวมันก็เลย เป็นเรื่องเป็นราวคือเอาจริงๆขออนุญาตพูดในรายการตัวเองแล้วกันพูด รายการข่าวใส่ไข่แล้วกันนะฮะคือมันแบ่งกันมันอยู่กันครอบครัวเม มาตรงมา ตูมอะไรมันได้อยู่แล้วนึกออกป่ะมันก็คือแบบเหมือน เออ ค่ะ มดดำให้ทุกคน ไปหยิบได้อยู่แล้วคือเขาอยู่ บ้านพี่ตลอด
แล้วก็แต่เขาเอาไปอะเดี๋ยวเขาเอามาคืน แต่ด่าน่ะตอนนั้นน่ะด่าจริงด่าจริงเมย์นึกว่ามันไปขายจริงๆ แจ็คเขาแกล้งไงเขาชอบแกล้งพี่ชอบแย่ เขาสนุก
มีคอนเทนต์อะไรมาให้เขารู้ว่าทำไปปุ๊บเนี่ยคุณแม่มดดำจะของขึ้นไง
นิกกี้ไปใส่ปุ๊บไอ้นิกกี้นั่นเสื้อฉันนี่อ๋อขายไอ้แจ๊คขายแล้วขึ้นไหมล่ะ
คือมันก็ขึ้น นึกออกป่ะแล้วตัวเองมันไม่ได้มาบอกก่อนอยู่ดีไปเห็นในโพลิพลัสจัดให้อะ เข้าใจ อ่าฮะ
ผลิตภัณฑ์จะลงอีแจ็คเอาเสื้อไปขายก็เลยฟ้องพี่หนุ่มก็เลยเป็นเรื่องไปแล้ว
ทุกตัวมันคืนหมดนะฮะแล้วจริงๆแล้วคือมันอยู่กันแบบเป็นครอบครัวคือ เราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วอะ พวกนี้น่ะอยู่กับมดดำ
เวลาที่นะเวลาแบบกินข้าวกินปลาไม่มีจะกินก็ไปหามดดำพูดตรง
เพราะตัวเองถ่ายโฆษณาเยอะก็มีคลิปขายของใช่ป่ะก็เลยอยากจะทำคลิปด่าอีแจ๊คบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ทีมงานแฉก็เลยหวังดีเอาไปตัดให้

ไอ้แจ๊คโดนหนักเลย ปรากฏทัวร์ไปลงที่แจ๊ค

คืออย่าไปคิดขอโทษไหว้แล้วอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรเลย
คืออยากจะแบบว่าลงคลิปเห็นแบบว่า

ไอ้ซันก็จะรู้อย่างเงี้ยมันก็เป็นพี่น้องกันหมดอะ

รู้ว่าแกล้งอีกแล้วดูสิเนี่ยเออนะ เข้าใจ

ไม่สงสัยโอ้โหแล้วทัวร์ลงด่ามันซะแบบ

กูจะต้องพิมพ์ช่วยมันยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ตลกเลย มันเหมือนโจรจริงๆไอเนี่ย
คือจริงผมไม่ใช่โจรนะครับผมแค่มิจฉาชีพครับผม
ขอโทษจริงนี่นี่เข้าใจผิดนี่นี่นี่
เสื้อกระดูกนี่ไงพี่ยังอยู่เหมือนเดิม

ของแม่มดเนี่ยอยู่ที่ลาวนี้เกือบหมดเลยนะครับผม

แต่ก็ที่จะขายเนี่ยนี่เลยนี่อะ

ผมเป็นใช้แล้วนะฮะ

มันบ้าบออะ คือว่างมากอะ

ยังไงก็สนใจก็ทักมานะครับ เหลือแต่กล่องครับ คือ ตัวฉันเองไม่ได้เป็นคนออนไลน์เหมือนพวกเขามั้ง

เทนต์กันไปแต่เราไม่ได้เป็นมนุษย์ทำคอนเทนต์น่ะ

คือแจ๊คเขาก็เหมือนแบบทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวค่ะ

ไปถ่ายสิบสองราศีเขาใส่เสื้อน่ารักมากเลยนะ ค่ะ

ลงเธอขายของหรือเธอไม่ขายของกันแน่นะ

ตบเท้ากลับบ้านช่องเจ็ดยุคใหม่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตัวแล้วนะฮะมาดามฟินเปิดที่ไหน
เปิดตัวแล้วของคชาภาว่ากลิ่นเป็นยังไงอะไรยังไงเร็วๆนี้ ได้เลย ดาราช่องเจ็ดหลายๆคนเราจะเห็นว่าตอนนี้ช่องทีวีเยอะเราก็เห็นดาราช่องเจ็ดไปร่วม เอาให้ดมด้วยนะจ๊ะ แข็งฉ่ำ
งานกับคนนู้นคนนี้นุ่นวรนุชส่วนใหญ่จะมาอยู่กับเออ ช่องวันช่องแกรมมี่เนี่ยวันนี้นุ่นวรนุชเองก็คืนสู่เหย้าเพลิงเสน่หานะฮะทำผู้ใหญ่ช่องเจ็ดเนี่ย ช่องวัน
ปลื้มมากๆเพราะว่าแล้วก็ยังดือยังดึงนิวทิติภูมินักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาร่วมงานกับ
ช่องเจ็ดครั้งแรกด้วยก็จะมีนักแสดงของช่องเจ็ด
เมื่อก่อนช่องเจ็ดของเขาเนี่ยจะต้องมีพระเอกนางเอกเขาจะเอาแต่คนในบ้านเขา

เป็นภาพจำไปเลยใช่ค่ะรู้สึกจะมีคนนอกมีแค่ป้องนวัดบ้างที่เคยไปใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พระเอกนางเอกจะต้องเป็นของเขา
ก็ได้มีโอกาสไปร่วมเล่นกับคุณนุ่นวรนุษย์แล้วล่ะนะครับ
อีกคนนึงชัดเจนที่สุดที่เป็นแบบว่าคิดถึงช่องเจ็ดน่าจะเป็นโลโก้ช่องเจ็ดเลย
เราคิดถึงกบสุวนัน อาจจะเป็นรุ่นเรานะอาจจะเป็นโลโก้แต่ ใช่พี่กบ
ร่วมนักแสดงโดยเฉพาะ คุณกบสุวนันเนี่ย
ที่ก่อนหน้านี้กลับมาร่วมงานกับบ้านหลังเก่าแล้วน้ำซ่อทราย
ให้กลับมาเล่นเพลิงกินนารีต่อ
นอกจากนี้นุ๊กสุธิดานุ๊กสุธิดานะฮะ
ที่กลับมาคืนสู่เย่าหลังละครเรื่องตะวันแรง
ส่งผลให้ผู้ใหญ่ไฟเขียวรับบทเด่นอีกสองเรื่อง
เกิดจากช่องเจ็ดเลยนะใช่ไหมก็กลับมาในสร้อยนาคี ค่ะ
เดี๋ยวก็ดูรู้สึกมีแววว่าปุ๊กลุ๊กกำลังจะกลับช่องเจ็ดปุ๊กลุ๊กจากที่มาเล่นช่องวันเล่น
รู้สึกกำลังจะกลับช่องเจ็ดแล้วยังมีนางเอกหลายคนกำลังทยอยทยอยกลับช่องเจ็ดกัน
โอเคภาพจำจะได้กลับมาอย่างเดิมนะอีกนิดนึงค่ะก่อนไปนะคะ
ข่าวน้องเนยโชติกาเนาะเขาบอกว่างงเลยค่ะเพราะรู้ว่าจู่ๆมีคนเอาภาพสามีตัวเองนะ
เป็นภาพสามีตัวเองนะคือคุณอาร์มจันสิริเนี่ยนะคะโพสต์ขายทุเรียนเอ่อ
แล้วก็โกงด้วยคือไปโพสต์ขายแล้วก็ไม่โกงนะไม่ไม่ส่งของให้เขานะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้เห็นภาพแต่งงานนะเอาไปตัดต่อว่าเป็นหน้าสามีตัวเอง
แต่ผู้หญิงที่ยืนเป็นคนอื่นก็มีคนมาบอกพอเข้าไปดูดูไปดูมาเอ้า
นี่มันงานเรานี่แต่แค่เปลี่ยนหน้าเฉยเนอะทีนี้พอเข้าไปท้วงติงใช่ไหมคะ
ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าแต่รูปก็เป็นรูปงานเดิมอะงานเขานั่นแหละค่ะ เปลี่ยนรูป
ประมาณนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นแบบนี้ทำให้เสียหายนะคะ
ก็เข้าไปว่าแล้วว่าแล้วก็เปลี่ยนหน้าคือไม่ได้ยกเขาเรียกว่าไม่ไม่ล้มเลิกการกระทำนี้
ยังใช้รูปเดิมแต่เปลี่ยนหน้าคนอื่นมาใส่อีกเอาเข้าไป ใช่
ถ้าคุณถ้าเกิดคนดูแบบไม่รู้เนี่ยก็นึกว่าเจ้าตัวนั่นแหละเป็นคนที่แบบโกงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ชอบชุดแต่งงานแม่หรือเปล่าเนี่ยเลยเปลี่ยนไปยังบอกยังใช้ชุดแต่งงานแม่นะจ๊ะอย่างนี้
ยังอยู่ในชุดเดิมอยู่เอออะไรแบบอย่างนั้น ไป นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันการเมืองค่อนข้างจะร้อนแรง
การประชุมสภาเกี่ยวกับวัคซีน

สวัสดีไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ขอให้คุณผู้ชมปลอดภัย